ดูเรื่องของการเมืองกันสักหน่อยนะครับ

ต้องจัดคิวเข้าพบปูทักษิณ
ตู่สั่งฝ่ายกฎหมายจับตา

จับตาทั้งการเดินทางไปของฝากฝั่งการเมือง
ในการไปพบอดีตนายกรัฐมนตรีทั้งสองนายทั้งสองรายสองท่าน
ก็คือนายทักษิณชินวัฒน์กับนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์ที่สิงคโปร์
และที่ต้องจับตามองก็คือเรื่องของการที่จะมีการชุมนุมวันนี้
สำหรับกลุ่มของคนอยากเลือกตั้งนั่นเองนะครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงการชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งในวันนี้
บอกว่าทุกอย่างต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย
และได้สั่งการให้ฝ่ายความมั่นคงนั้นจับตาดู
หากใครทำผิดต้องได้รับการลงโทษ
หากสร้างความขัดแย้งทางการเมือง
การเลือกตั้งอาจจะไม่เกิดขึ้นในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ฟังเสียงของนายยกรัฐมนตรีครับ
ผิดกฎหมายอย่าผิดกฎหมาย อย่าผิดกฎหมายเท่านี้ก็หน่วยการความมั่นคงเขาทำอยู่แล้ว เพราะว่าเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์การเมือง มันมันก็มีการแบบ ผุดขึ้นมาอีกครั้งนายกหวั่นว่ามันจะมีการบานปลายไปไป เรื่อยๆ ก็ไม่เพราะอะไร ก็ ก็ใคร ก็เธอก็ อย่าให้เขามาสิจ๊ะเธอก็บอกเขาว่าขอบ้านเมืองสงบเรียบร้อยถ้าเขา
ไม่อยากให้บ้านเมืองสงบร้อยไม่อยากเลือกตั้งเขายิ่งทำอย่างนี้ก็ไม่ได้เลือก เพราะฉะนั้นการที่จะได้เลือกไม่เลือกมันอยู่ที่ผมแหละ

สอง หกสอง จบ

Bye bye ซาโยนาระลาก่อน

แต่ว่านี่แหละเสียงที่ขู่ไว้เมื่อกี้นะฮะ
ถ้ายิ่งทำแบบนี้ก็ไม่ได้เลือกเนี่ยสิฮะ
จะกลายเป็นประเด็นต่อไปนะครับ

กลุ่มคนอยากเลือกตั้งชุมนุมมาแล้ว
ครั้ง มีครั้งไหนที่ทำให้ประเทศไม่สงบ
หรือมีครั้งไหนทำให้ประเทศเสียหายหรือไม่
ซึ่งตรงกันข้ามกับคอสชที่อยู่มาสี่ปี
และมีครั้งไหนที่ประเทศชาติไม่เสียหายหรือไม่
ส่วนอีกข้อความหนึ่งระบุว่าประชาชน
จะยังคงยืนหยัดต่อสู้กับคอสชต่อไป
กว่าประชาชนจะได้ประชาธิปไตยคืนมา
พร้อมติดแฮชแท็กด้วยว่า ห้า พฤษภาคม

ฝ่ายความมั่นคงคงดูแลเรื่องนี้อยู่

ไปตาม เส้นราชดำเนิน

ยื้อรั้งกันไว้ซะหน่อย

จะเข้าพบกับนายทักษิณชินวัฒน์แล้วนะครับ

คำสั่งคอสชเรื่องห้ามบุคคลเดินทางออกนอกราชนาจักร
ยกเลิกไปแล้วดังนั้นใครก็สามารถเดินทางได้
แต่ไม่ขอประเมินว่าการปรากฏตัวของอดีตนายกรัฐมนตรีทั้งสองคน
เชื่อมโยงกับการชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งหรือไม่
เพราะดันเป็นการจัดงานในวันเดียวกัน

ส่วนพบทบฮะ ค่ะพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์นะคะ
บอกว่าการเคลื่อนไหวของคนกลุ่มนี้ไม่มีอะไรแตกต่างไปจากเดิม
ไม่น่าจะเกิดเหตุรุนแรงขึ้นค่ะ
โดยที่ผ่านมาได้พูดคุยทำความเข้าใจกันมาตลอด
และขอความร่วมมือในบางเรื่อง
ส่วนการนัดชุมนุมใหญ่กลางเดือนพฤษภาคม

ซึ่งถือว่ามีกรอบการปฏิบัติงานที่เหมาะสมอยู่แล้ว

พลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามนกุลบรองพบตรนะฮะ
บอกว่าการชุมนุมภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

ไม่เข้าข่ายความผิดตามพรบชุมนุม
แต่เจ้าหน้าที่ก็ได้วางมาตรการในการดูแลความปลอดภัยของประชาชน
ที่ไปร่วมชุมนุมแล้วในวันนี้นะครับ
ส่วนแก่นำที่มีหมายจับค้างเก่า
เบื้องต้นได้จัดเจ้าหน้าที่ไว้คอยสอดส่องพฤติกรรม

ก็จะดำเนินการจับกลุ่มในทันทีนะครับ

จะมีมือที่สามแฝงตัวในการก่อเหตุหรือไม่นะครับ